คุณผู้ชมคะไปดูที่พัทธลุงกันหน่อยค่ะ

มั่วสุมเสพยาเสพติดกันในสวนปาม
พอเจ้าหน้าที่เขาตามไปจับกลุ่มเนี่ยนะ
เจอยาบ้าเจออาวุธ
แล้วหลังจากนั้นขยายผลต่อไปที่ขนำ

วัยรุ่นวิ่งหนีกันกระเจิงเลยนะคะ

กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงเนี่ย

ขนำที่พักของเครือขายยาเสพติด

ที่ตำบลนาโนธอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงนะคะ

กลุ่มวัยรุ่นกำลังดื่มน้ำต้มพืชกระท่อมอยู่ไง
ก็วิ่งหนีกันแตกกระเจิงเลยนะคะ
สุดท้ายเนี่ยจับกลุ่มมาได้นะ
เป็นวัยรุ่นชายอายุสิบแปดปี

บอกว่าในพื้นที่หมู่แปดที่ตำบลนาโนธเนี่ย
วัยรุ่นมามั่วสุมเสพยาเสพติดกันเพียบเลย
ตำรวจเขาก็เลยมีการวางกำลัง
จับกลุ่มนายยงยุทธ์ศรีเกตอายุ ยี่สิบห้า ปี
พร้อมกับวัยรุ่นชายอายุสิบหกปีได้

กำลังต้มพืชกระท่อมกันกลางป่าสวนปามเลยนะคะ
ของกลางที่จับกลุ่มได้คือยาบ้า สี่ร้อยแปดสิบห้า เมตร
เจออาวุธปืนอีกขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอก

รวมถึงมีสมุดเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
เป็นสมุดบัญชีรายชื่อลูกค้า
แล้วก็ใบเสร็จการโอนเงินค่ายาเสพติดอีกเจ็ดใบ
นายยงยุทธ์เนี่ยที่ถูกจับกุมได้ก่อนก็รับสารภาพนะคะ

แล้วก็รับยาบ้ามาจากเอเย่นที่บ้านสาราไม้ไผ่
เอามาแบ่งขายให้กับวัยรุ่นในพื้นที่เม็ดหนึ่งก็ห้าสิบบาท

มั่วสุมกันซื้อขายยาเสพติดกัน
แล้วอ้างด้วยนะที่ต้องรับยาบ้ามาขาย
เพราะว่าผมติดยาบ้านหนักมาก

ส่วนวัยรุ่นในแก๊งบางคนก็เสพวันละสิบห้าเมตร

มาซื้อยาบ้าไปเสพอีก
แล้วหลังจากจับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ได้แล้ว
ก็เลยขยายผลไปจับเครือขายยาเสพติดได้อีกสามคน
ขนำที่พักที่คุณผู้ชมเห็นต้นขาวเมื่อสักครู่นี้